ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นเดือน
ทางด้านกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้จัดโครงการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม
ไปสี่ประเทศในภาคพื้นยุโรปนะคะ
แต่ว่าก็ได้ปิดม่านลงอย่างสวยงาม
โดยมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้การตอบรับเป็นอย่างดี

นี่เป็นบรรยากาศที่ผู้ชมมาร่วมงานโครงการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทย
ในสี่ประเทศภาคพื้นทวีปยุโรปของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ
จากภาพก็จะเห็นว่าเป็นการปิดม่านการแสดงที่เรียกว่างดงามประทับใจผู้ชมค่ะ
ทั้งการแสดงที่สวยงามนะคะ
ทางการที่ผู้ชมนั้นได้มาร่วมสนุกกับกิจกรรมด้วย
โดยการแสดงเวทีส่งท้ายนี้ก็จัดขึ้นที่เมืองปรากสาธารณรัฐเช็คค่ะ
หลังจากที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรม
ได้นำคณะนักแสดงหน้าตสินไทยและคณะสาธิตทางวัฒนธรรม
สร้างความประทับใจให้คุณผู้ชมมาแล้วหลายประเทศ
ออสเตรียฮังการีโปแลนด์และเช็คเป็นประเทศสุดท้าย

เปิดเผยว่าโครงการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยในต่างประเทศนั้น
เป็นโครงการที่จัดมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีค่ะ
ปีนี้เน้นพื้นที่ยุโรปกลาง
ซึ่งเป็นประเทศที่มีศักยภาพในการท่องเที่ยวไทย
ดังนั้นการที่มาแสดงครั้งนี้
ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศไทย
โดยใช้มิติทางวัฒนธรรมค่ะ

อาจจะเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพในการที่จะมาท่องเที่ยวไทยได้ได้มาก

เราก็มองในเรื่องของมิติของการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมนะครับ
ซึ่งก็จะได้เห็นว่าเวลาเรามาแล้วเนี่ย
เขาเขาเขามองเราด้วยความสนใจยิ่ง
นอกจากนี้ประหลัดกระทรวงวัฒนธรรมก็กล่าวเพิ่มว่า
ในสถานการณ์ที่ทางการเมืองยังไม่นิ่ง
ภาวะเศรษฐกิจไม่ได้หวือหวามากนัก
ดังนั้นค่ะงานด้านมิติทางวัฒนธรรม

ที่จะสามารถเพิ่มพลังในการสร้างความเข้าใจ
และสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศ
เพื่อที่จะนำไปสู่การท่องเที่ยว
การลงทุนของเศรษฐกิจต่างชาติ
ที่จะเข้ามาในประเทศไทยได้นั่นเองค่ะ